เป็นเรื่องน่ารักเกี่ยวกับการจดจำชื่อลูกค้า
เวลาเราจะเมมเบอร์โทรศัพท์ของใครก็แล้วแต่
บางทีเราอาจจะสมมุติพี่ผัดไทย
ดีใจดีอย่างนี้อาจจะมีคำต่อท้ายหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมคะ
อย่างร้านแก๊สร้านหนึ่งค่ะเขาก็มีวิธีการจำชื่อลูกค้า
เรื่องนี้เนี่ยนะคะก็เกิดขึ้นมีการพูดถึงในโลกออนไลน์กันเยอะเลยทีเดียว
หลังจากลูกสาวของเจ้าของร้านแก๊สแห่งหนึ่งที่ย่านบางปูสมุทรประการ
ก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับระบุข้อความบอกว่าตั้งแต่เข้ามาทำงานแทนพ่อเนี่ย
ก็เจอลูกค้าแปลกหลายคนเลย
จู่วันนี้มีสายเรียกเข้าเบอร์นึงเนี่ยโทรเข้ามา
มือถือของร้านปรากฏชื่อบอกว่าเรื่องมากไม่ส่ง
ก็เลยเกิดความสงสัยว่าเอ๊ะในมือถือเนี่ยพิมพ์ชื่อเอาไว้มีอะไรอีก
เพราะว่าบางทีการเมมของแต่ละคนก็เป็นการจดจำเนาะ
พ่อเขาเนี่ยได้พิมพ์เบอร์ลูกค้าเอาไว้เยอะมาก
โดยใช้ชื่อจากปัญหาต่างที่พบกับลูกค้ารายนั้น
อย่างเช่นผิดแล้วพลานต่อไปไม่ส่ง

คนบอกว่าสั่งหลายเจ้าไม่ส่งเด็ดขาด
อันบอกว่าสั่งตอนเย็นต้องการด่วนเลยยกเลิก
ถังแช่น้ำขาผุไม่ให้เปลี่ยน ถังทำลายจากร้านอื่นเป็นต้น
งานนี้ก็ทำเอาชาวเน็ตพากันแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเนาะ
บางทีก็ บางทีก็ต้องบล็อกแบบไม่รู้จะทำไงไงพ่ออาจ

แต่พ่อใช้วิธีเขียนอย่างนี้ดังนั้นโทรมาปั๊บ

ขอไปถามช่างแต่งหน้ากับช่างทำผมของคุณพี่นิดนึง

รู้เลยอะเดี๋ยวไปแอบเปิดดูดิ เกลือเป็นหนอนมันเป็นการระบายอะมันเป็นการระบายอะ
สวัสดีค่ะ